และวันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสันทนะ
โดนหนักแปดหมายจับร่วมกันโชคทรัพย์นะครับ
แล้วก็เป็นภาพของหน่วยอรินทราช
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการบุกค้นห้องพัก
ที่พหนโยธินเพลสซอยพหนโยธินแปดนะครับ
ของพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐนั่นเอง
ซึ่งเป็นการบุคคลเมื่อวานนี้ในช่วงตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง
ถือว่าเป็นปฏิบัติการนะครับ
โดยทั้งตำรวจท่องเที่ยวตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งหน่วยอรินทราช
แล้วก็ชุดสืบสวนสนบางซื่อรวมกว่า ห้าสิบ นาย
เข้าตรวจค้นห้องพักภายในอาคารชุดบ้านผนโยธินเพลส
ซึ่งเป็นห้องพักของพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
อดีตรองภูมิกับการตำรวจสันติบาลสอง
แล้วก็ท่านในปัจจุบันก็เป็นประธานที่ปรึกษา

เพราะว่าเป็นไปตามหมายจับข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย

ซึ่งเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระ
แต่สิ่งที่ต้องดูคือเป็นมาเฟีย
หรือเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่นั้นนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายกันต่อไป
เมื่อวานเคาะประตูป๊อกไม่มีคนเปิด

เข้ามาเพื่อจะไขกุญแจ

เพื่อจะเข้าไปภายในห้องพักชั้น สิบห้า
ห้องเลขที่ สี่ร้อยสิบสองทับสองสี่
ตำรวจพยายามตะโกนพูดคุยสื่อสารกันแล้ว
ว่ามีใครอยู่ด้านในหรือไม่
เพื่อให้ออกมาเปิดประตูให้หน่อย

อุปกรณ์ในการงัดประตูเพื่อเข้าไป
ไม่สามารถเข้าไปได้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที
ก่อนที่ต้องใช้มาตรการสำคัญ
ก็คือใช้อุปกรณ์ในการกระแทกประตู
เพื่อให้เปิดออกโดยหน่วยอรินทราชเขาปฏิบัติการนะครับ

แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ก็ตามก็ต้องอ่านหมายสาร

รวมถึงกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกด้านนอกนะครับ
ฟังเสียงบรรยากาศของช่วงการเขาเรียกบุกไหม
ก็ไปดีนะแต่ตอนหลังก็ต้องพังประตูเข้าไปเหมือนกันนะฮะ

ห้องเลขที่ สี่หนึ่งสองทับสองสี่แปดนะครับ
ผู้อยู่ในภายในห้องนะครับนะครับ
ขออนุญาตนะครับผมได้นำหมายค้นของศาลอาญานะครับ

สองห้าหกหนึ่งนะครับ ลงวันที่ สิบเอ็ดพฤษภา
คม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นี่
มาค้นในครั้งนี้นะครับหนึ่งนะครับ
เมื่อพบและยึดสิ่งของนะครับซึ่งมีไว้เป็นความผิด
หรือได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะครับสองนะครับ
มาเพื่อหาบุคคลที่ออกหมายจับนะครับ

เราได้ทำตามขั้นตอนมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ

ได้รับการยืนยันว่า สามารถเปิดกุญแจได้

ต่อไปขอใช้ขั้นตอนตามกฎหมาย
ดำเนินการทางยุทธวิธีในการเข้าในการตรวจค้นนะครับ

เปิดเข้าไปแล้วก็จะเห็นภายในห้อง
ภายในห้องเปิดแอร์ทิ้งไว้นะคุณ

คาดว่าผู้อาศัยคงรีบออกจากห้องไปไม่นาน

ก็ไม่พบว่ามีการเชื่อมต่อไปยัง

ก็เริ่มเก็บวัตถุพยานหลักฐานสำคัญ
รวมทั้งเก็บลายนิ้วมือแฝงภายในห้องด้วยนะครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพามรอง

โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นแอร์ที่ยังเปิดอยู่
ซึ่งยอมรับว่าเป็นร่องรอยการอยู่อาศัย
และทางนิติบุคคลก็นำตรวจค้นในครั้งนี้
ยืนยันนะครับว่าห้องพักดังกล่าวเป็นห้องพักของพันธ์ตำรวจโทสันทนะ
โดยเมื่อวานนี้คนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโด
ก็ยังบอกว่ายังพบเห็นพันธ์ตำรวจโทสันทนะพักอาศัยอยู่เลยนะครับ
รวมถึงจากการตรวจสอบห้องโดยรอบไม่มีช่องทางที่สามารถจะหลบหนีได้
ร่องรอยลายนิ้วมือรวมถึงเอกสารต่างไว้เพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของหมายจับนี้เป็นยังไง
ทางด้านของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผ่าน
ก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นศาลพิจารณาคำร้อง

ออกหมายสารในการตรวจค้นห้องนะครับ
แล้วก็ออกหมายจับพันธบรวจโทสันทนประยูณรัฐ
ข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์ แปด หมายจับ
อกจากนั้นยังออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการอีก สิบ คน สามสิบหก หมายจับ
รวมแล้วมีผู้ต้องหา สิบเอ็ด คน สี่สิบสี่ หมายจับนะครับ
สารออกหมายจับพันธ์ตำรวจโทสันทนะถึงแปดหมายจับ
เป็นเพราะพบการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ

ก็เข้าข่ายมูลฐานความผิดฟอกเงิน
ส่วนถ้าถามว่าเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียหรือไม่นั้น
ทุกอย่างมีหลักฐานชัดเจน
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บอกแบบนี้นะครับ
มีหลักฐานชัดเจนสารจึงออกหมายจับ
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะอ้างว่าเป็นการเก็บค่าส่วนกลาง
เป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจงกับศาล
หากพันธ์ตำรวจโทสันทนะจะเข้ามอบตัวตำรวจยินดีอยู่แล้วนะครับ
เมื่อวานไปตรวจค้นไม่เจอแล้วทำยังไงดีถึงจะเจอตัว

แต่มันมีความคืบหน้าที่ตัวพันธบรวจโทสันทนะเอง
บอกว่าผมไม่หนีอยู่แล้ว
คือให้ข้อมูลมาแบบนี้แล้วก็แน่นอนค่ะว่าทีมข่าวเองก็เกาะติด
เพราะว่าหลังจากที่มีการตรวจค้นที่คอนโดไปแล้วเนี่ยนะคะ
พันตำรวจโทสันทนะเนี่ยมีการไปออกรายการออกสื่อสื่อหนึ่ง
ทีนี้ก็ยังพูดในรายการอยู่เลยว่าไม่แน่อาจจะมีการบุกจับกลุ่มกลางรายการเลยก็ได้
แล้วก็พันธ์ตำรวจโทสันทนะก็เปิดเผยกับสื่อช่องทางต่างอีกหลายสื่อนะ
บอกว่าติดธุระอยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่บอกสถานที่ยืนยันไม่หลบหนี
ผมพร้อมจะเข้ามอบตัวในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมคือวันนี้คือวันนี้
ตอนห้าโมงเย็นแน่นอนบอกแบบนี้นะครับ

ใช่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะช่วงค่ำเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการไปตั้งกรวยยางที่หน้าบ้านพักของพ่อของพันตำรวจโทสันทนะ
นั่นก็คือพันตำรวจเอกสมชายประยูรรัตน์บ้านนี้อยู่ย่านรามอินทราอยู่ใกล้ๆกับคริสตัลพาร์ค
ทีนี้ระหว่างที่มีการตั้งกลวยยางอยู่เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งยังวัยรุ่นอยู่เลยใส่แว่นปีนออกมาจากบ้าน
แล้วทีนี้เนี่ยผู้กำกับสนโชคชัยก็เลยเข้าไปแล้วก็ให้แสดงตัว แต่พอดูจากบัตรประชาชนแล้วเนี่ยที่อยู่ในบัตรประชาชนมันไม่ตรงกันกับบ้านที่ปีนออกมา ครับ

ใช่พอสอบถามไปสอบถามมาผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นลูกชายของพันตำรวจโทสันทนะ
นั่นก็คือน้องนายนายพระสิทธิ์คือให้ข้อมูลบอกว่าที่ต้องปีนออกมาเนี่ยเพราะว่าผมจะไปหอพัก
คือเขายังเรียนอยู่เลยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อินเตอร์แต่มหิดลอินเตอร์
เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ก็เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการจะเชิญตัว
เพื่อไปให้ข้อมูลที่สถานีตำรวจ
ที่ผมต้องปีนเพราะว่าโอ้โหตำรวจอยู่หน้าบ้านเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็รออยู่เนี่ยนะ
แต่ว่าระหว่างนั้นเองคุณผู้ชมมีเสียงตะโกนออกมาจากในบ้าน
แล้วก็มีผู้ชายคนนึง ออกมาพูดระหว่างประตูกับกำแพงมันมีช่องอยู่
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
เพราะผู้สื่อข่าวจำได้อยู่แล้วล่ะเสียงของพันธ์ตำรวจโทสันทนะไม่เหมือนใคร
เสียงดังฟังชัด ดุดันถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคือบอกไป บอกว่าผมเนี่ยจะมอบตัวในวันพรุ่งนี้ครับ
เมื่อฟ้าสว่างเมื่อฟ้าสางแล้ว
ครับสรุปก็เหมือนว่าเปลี่ยนเวลาตอนแรกบอกสื่อต่างว่าจะมอบตัวในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ของวันที่สิบสองพฤษภาคมแต่เมื่อคืนเนี่ยเสียงที่ลอดช่องออกมาเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวผมจะมอบตัวตอนเช้านี้เลย ถูกต้องแล้วให้เหตุผลด้วยนะว่าสาเหตุที่ไม่ออกมานอกบ้านคืนนี้
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าผมก้าวขาออกนอกบ้านคืนนี้ไปเนี่ย
ผมจะได้เห็นแสงสว่างพระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้ไหม
กลัวตายคืออย่างนี้เขาบอกว่าตอนนี้โอ้โหไปผัวพันกับเรื่องของการจะเปิดเผยข้อมูลลับของผู้บริหารประเทศอันดับหนึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่ตะโกนพูดมาแล้วเนี่ยนะคะ
มีการเปิดประตูบ้านให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ด้วย
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันก่อนเลยค่ะ

ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว เครื่องสำอางพรบเครื่องสำอางเห็นคุณออกข่าวใหญ่โตเยอะแยะ
ตอนนี้คุณลืมไปแล้วตกลงคุณมามาจับอะไรผมที่เป็นคนไปไป บอกว่ารีดไถแม่ค้า

มันใช่เลยผมพูดได้เลยนะ

ในการที่จะดำเนินคดีพวกคุณกลับเหมือนกัน
วันนี้คุณถืออำนาจของคุณ
แล้วคุณใช้หน้าที่ของคุณเนี่ย

ผมจะใช้สิทธิ์ยังไงผมก็พูดแต่แรก

พันธุ์ตำรวจโทสันทนาก็อนุญาตให้สื่อ

บอกเหตุผลด้วยนะว่าที่ผมตัดสินใจ

เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าพรุ่งนี้จะมอบตัว

จะมากราบเท้าขอพรจากคุณพ่อ
ความเป็นสิริมงคล ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณพ่อวัย เก้าสิบเอ็ด ปีเนี่ยพักผ่อนอยู่ในบ้าน
แล้วผมมีการประสานกับพันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชู
ผู้กำกับการสนโชคชัยให้มารับมอบตัวผมพรุ่งนี้หกโมงครึ่งหมายถึงวันนี้
เท่ากับผมไม่ได้เงียบเฉยนะผมไม่คิดหลบหนี

ถูกต้องค่ะที่แรกประสานกันแล้วแต่สักพักนึงเนี่ย
ผู้กำกับโทรมาบอกว่าติดภารกิจไม่สามารถมารับมอบตัวได้
แล้วก็เลยอยากให้พันตำรวจโทสันทนะไปที่สนโชคชัย
แต่พันตำรวจโทสันทนาก็บอกว่าอ้าว
แล้วระหว่างนั้นเองก็มีทนายเข้ามาที่บ้านด้วย

เดี๋ยวเอายังไงก็ตามเรื่องนี้อยากให้น้องผู้สื่อข่าวทุกคนรอดู
แล้วผมบอกเลยนะว่าผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พรุ่งนี้ผมจะยอมมอบตัวอันนี้คือบรรยากาศเมื่อคืน

ตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ที่หน่วยอรินทราชแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเข้าไปบุกห้อง
แล้วก็ช่วงค่ำที่พันธบรวจโทสันทนะเปิดบ้านของพ่อ